คงจะต้องเตรียมรับมือกันใหม่โดยเฉพาะชาวกรุงพรุ่งนี้โอกาสการเกิด
ฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแล้วก็เป็นวันศุกร์วันหยุดยาวด้วยนะครับใครที่จะ
ทางท่องเที่ยวคงจะต้องเตรียมรับมือหน่อยนะครับที่สำคัญเนี่ยนะครับ
จากการตรวจสอบหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับลักษณะอากาศก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงฝน
เมืองไทยของเราก็จะเพิ่มขึ้นครับ หลักหลักตอนนี้เนี่ยนะครับ
บอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าสิ่งที่ทำให้เกิดฝนในเมืองไทยของเราก็คือแนวร่องฝนนะครับ
เกิดจากการสลายตัวของดีเปรชั่นลูกที่แล้วนะครับเคลื่อนไปอยู่บริเวณทางตอนบนของจีน
ก็ทำให้เกิดแนวกลุ่มฝนปกกลุ่มค่อนข้างเยอะส่วนเมื่อสักครู่นี้เป็นพายุสองลูกที่เคลื่อนที่เข้าสู่ญี่ปุ่นนะครับก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นั้นมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือจะท่องเที่ยวในทะเลรวมไปถึงใครที่จะต้องนั่งเครื่องบินคงอาจจะต้องเผื่อเวลาไว้หน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะมีการดีเลย์ของไฟล์เครื่องบิน
เกิดขึ้นได้ในช่วงวันหยุดยาวนี้
ที่สำคัญครับทางเรือนั้นอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
คลื่นอาจจะสูง สองถึงสาม เมตรเลยทีเดียว
นี่คือพายุนะครับจะสังเกตว่าแนวการเคลื่อนที่จากการคาดการณ์

และถ้าหากไปดูภาพต่อไปก็จะพบว่า
จากบริเวณมหาสมุทรอินเดียข้ามเมืองไทยของเรานะครับ
ไปสู่บริเวณศูนย์กลางของพายุแน่นอนครับ
สิ่งที่มาพร้อมกับกระแสลมนี้ก็คือความชื้น
เดี๋ยวเรามาดูการคาดการณ์กันนะครับว่า
วันนี้วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ถ้าหากเราดูการคาดการณ์ก็จะพบว่าวันเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ
สถานการณ์ฝนหลักจะอยู่บริเวณทางตอนบนซะส่วนใหญ่นะครับ
นี่คือสถานการณ์ฝนเมื่อวานนี้นะครับ
เมืองไทยของเราตอนกลางยังคงค่อนข้างโล่งนะครับ
คำนวณต่อไปวันนี้ก็จะพบว่าพายุเริ่มมีการดูดเอาฝน

ชมพูปกคลุมในเมืองไทยของเราเพิ่มขึ้นนะครับ
ส่วนนี้เป็นวันพรุ่งนี้เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ
ในบริเวณตอนกลางประเทศไทย
ส่วนคลื่นครับคุณผู้ชมดูสีบานเย็นวันเย็นดีนะครับ
คือคลื่นสูงเลยทีเดียวก็จะพบว่ามีลักษณะการ
เลื่อนที่เข้ามาประชิดแนวชายฝั่งบริเวณพื้นที่อันดามันเพิ่มมากขึ้นนะครับ

แต่ว่าก็ยังคงเป็นอันตรายต่อเรือเล็กที่จะออกจากฝั่ง
ในระยะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปถึงต้นสัปดาห์เลยนะครับ
นี่คือสิ่งที่มาเตือนกันสำหรับใครที่วางแผนท่องเที่ยวหยุดยาวนี้นะครับ
เพราะว่าที่สำคัญเรื่องของการใช้ชีวิตการเดินทางท่องเที่ยว
เป็นสิ่งที่ต้องตรวจสอบแล้วก็ระมัดระวัง
ในช่วงที่มีสภาพอากาศแปรปวนแบบนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ